คู่นี้นะหลายคนบอกเลยถึงจะมาทีหลังแต่หวานแซงหน้าคู่อื่นกันไปแล้วนะ
เมื่อฉันไม่มีดอกไม้ให้แฟนอย่างใครเขา ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน ดึง ทำไมต้องแอบแล้วเนี่ย เลยจัด
ไปใบสีม่วงไม่ง่วงแน่นอนเป็นกำลังใจให้เธอ กำลังใจ เป็นไงล่ะคุณ สีสีม่วงไม่ง่วงแน่นอน โอ้โห ไม่ง่วงนะเจอแบบนี้ตื่น

คือแค่อยากจะไปให้กำลังใจแฟนแค่นั้นเองค่ะ

แต่ว่าคือมันยุ่งจริงทำไม่ทัน
ก็เลยออกมาเป็นตามคลิปที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ

แล้วก็แบบแค่ให้เป็นกำลังใจครับผม
แทนที่แบบเราจะให้เป็นดอกไม้
เราก็แค่รู้สึกว่าให้ดอกไม้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เหี่ยวแล้ว

เขาก็ดีใจหมด คอนครั้งต่อไปต้องต้องคิดใหม่ไหมครับว่า จะเอา ยังไงดี มันเป็นคอนกามิกาเซ่นะ
นั่นน่ะดิ คอนเทนต์ต้องไม่ซ้ำนะคอนเทนต์ต้องไม่ซ้ำนะ

ว่าเออจะเปลี่ยนจากสีแบงค์สีม่วงเป็นสีเทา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
เป็นลักษณะดอกไม้อยู่แล้วก็จะมาเป็นแนวพวงมาลัย
ซึ่งถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจ
หลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นเพราะว่า
เหมือนวันที่เก้าติดงานก็เลยไม่ได้มาดูก็

เต้นเพลงคนอื่นแรงกว่าเพลงพี่ฟางแก้ว

เขาร้องได้เต้นได้ก็เพลงแฟนเขาเนาะน่ารัก
บอกเลยว่าไม่ยอมรับว่าเปย์แฟนสาวใช่ไหม
แต่ว่าจะปฏิเสธว่าไม่เปย์ตัวเองไม่ได้นะเฮียบอย
เพราะอะไรหลักฐานหลังมาเนี่ยนะ

งานนี้ทำไปทำมาเป็นร้อยตัวนะ
เรียกได้ว่าแบบของสะสมที่รวมมูลค่าแล้ว

เพราะว่ากว่าจะต่อรองร้องขออนุญาตคุณแม่งามทิพย์ได้นี่นะ
ต้องขอแม่ก่อนเหมือนกันกลัวแม่จะดุนะ
ต้องใช้ลูกอ้อนสารพัดงานนี้เฮียบอกว่า
แม่บ่นก็ต้องยอมเพราะว่าใจมันรักอะค่ะทุกคน
เวลาจะขอต้องแบบว่ามีศิลปะในการพูดนิดนึง
ก็แบบเดี๋ยวขอสร้างตู้นะแม่
ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแม่มีอะไรแนะนำหรือเปล่า
ก็มีเป็นร้อยตัวก็เยอะเยอะอยู่ครับ

ถ้ามาถามราคาตอนนี้ผมก็คงตอบเป็นราคาตอนผมซื้อ
ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่มูลค่านะตอนนี้อะไรอย่างนี้
แค่ว่าเราต้องทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานไปครับผมเพื่อสิ่งที่เรารักครับโอเค